ข้าวเกลียบทอด รายการขนมของกินของคนไทยพวน
ด้วยข้าวเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการกินและถือเป็นภูมิปัญญาแต่ดั้งเดิมของแต่ละชาติพันธุ์
ในการนำมาแปรรูปให้เป็นของกินในรูปแบบขนม
ซึ่งชาวไทยภวรจะทำข้าวเกลียบในงานประเพณีต่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานบุญงานมงคลสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือข้าวเกลียบขาว
ซึ่งจะต้องใช้ในพิธีกรรมการบอกกล่าวไหว้บรรพบุรุษ
รวมถึงยังเป็นของกินให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย